ทีนี้เรามาไล่เรียงดูกันหน่อยว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ย
มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสครั้งใหญ่อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ย้อนกลับไปเนี่ยค่ะสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
บริเวณหลังตลาดเม่งอุยจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นวินาทีที่กลุ่มวัยรุ่นประมาณเจ็ดคน
กำลังรุมทำร้ายทั้งชกทั้งต่อยสองสามีภรรยานะคะ
ก็จะมีคนผมสั้นสีทองเนี่ยค่ะนอนบาดเจ็บอยู่กับพื้น
แต่พอคนจะพยายามไปช่วยเนี่ยคนที่ไปช่วยก็ถูกทำร้ายด้วย

เตะที่หน้าด้วยนะคะชาวบ้านส่งเสียงห้ามก็ไม่ฟัง
วัยรุ่นก็เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในรถด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปทิ้งให้สองคนที่ถูกทำร้าย
นอนบาดเจ็บอยู่แบบนี้ค่ะนอนกองอยู่กับพื้น
สาเหตุเกิดจากผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาขับรถย้อนสอนเข้าไปในตลาด
ตอนนั้นกลุ่มวัยรุ่นเล่นน้ำสงครานกันอยู่
กลุ่มวัยรุ่นพยายามขอร้องให้ถอยรถกลับออกไป
เพราะว่ามันทำให้รถติดแต่ผู้บาดเจ็บไม่ยอมถอยรถ
ชักปืนออกมายิงคูทำให้วัยรุ่นไม่พอใจ

พอไปตรวจสอบภายในรถเก่งนะครับ
ปรากฏว่าไปเจออาวุธปืนขนาดจุดสาม
เครื่องกระสุนอีกสิบนัดยาบ้ายี่สิบแปดเมตร
ล่าสุดตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วสี่คน
เหลืออีกสามคนอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

ที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับวันเดียวกันเลยกับที่เกิดเหตุการณ์
ที่ศรีสะเกษก็คือ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นตะลึงเลยนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนเขามีเรื่องกันครับ
แล้วก็เนี่ยครับคือวางมวยกันนะครับ

เพื่อไม่ให้ทะเลาวิวาสมันบานปลายไม่ให้มันรุนแรงมากขึ้น

ผู้ชายใส่ชุดลายดอกสีเขียวนะครับ
เดินอ้อมมาทางด้านซ้ายแล้วก็ใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ย
คว่างใส่เข้าไปกับกลุ่มคู่อริ
สวมเสื้อสีฟ้าอมม่วง

คือพอรปภเข้าไปห้ามแล้วเนี่ยเหมือนกับจะแยกๆกัน

เสื้อสีเขียวพอคว่างเข้าไปปุ๊บนะครับ

แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ทำให้ชายคนนั้นล้มลงไปนอนกับพื้น
จากนั้นครับชายเสื้อสีฟ้าอมม่วง
คว่างปืนฉีดน้ำใส่ชายที่ล้มลง
เดี๋ยวดูภาพกันประกอบไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นกันไปคือชกกันไปตีกันมานะฮะ
ทำให้ผู้ชาย สี่ถึงห้า คนก็กรูเข้าไป
รุมชายเสื้อสีฟ้าอมม่วงจนเกิดเหตุชุลมุนขึ้น

แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาห้าม

อันนี้คือเป็นวินาทีที่ชายเสื้อสีเขียวเดินอ้อมไป
คว่างปั๊บเนี่ยฮะพลาดแล้วก็โดนฟาดกลับไปนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับของการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้
แต่ว่านี่คือความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนี้เองครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบห้า เมษายน

เขาดื่มเหล้าด้วยกันอยู่แล้วก็ทะเลาะกันเอง
โดยในภาพเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามีวัยรุ่นประมาณสักเจ็ดคน
รุมทำร้าย วัยรุ่นชาวพม่าคนหนึ่ง
จนล้มลงไปอยู่กับพื้นแล้วก็นี่แหละค่ะ
เห็นไหมคะในมือเนี่ยมีทั้งไม้มีทั้งอิดบล็อก
แล้วก็มีมีดยาวกว่าหนึ่งฟุตรุมทำร้ายกันอยู่เนี่ยค่ะเนี่ย
ในมือมีทั้งไม้มีอาวุธเต็มเลยนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุชาวบ้านออกมาห้ามนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ฟังไปรุมทำร้ายชาวบ้านด้วย
เอาปืนจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหวต้องเอาปืนออกมาขู่

พอเห็นปืนออกมาคูเนี่ยหยุดแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้วัยรุ่นที่ถูกรุมได้รับบาดเจ็บไป
สองคนอาการสาหัสเลยค่ะเพราะว่าถูกมีดแทง

ตอนนี้เนี่ยตำรวจภูทรโพแก้วอยู่ระหว่างติดตามตัวคนก่อเหตุ

คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ต่างเหล่านี้เนี่ย

ทำให้นายเสรีสุวรรณภานนท์
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

ทะเลาะวิวาดทำร้ายร่างกายกันในช่วงสงคราน
มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วดูเหมือนว่ามันรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นทุกที
เขาดูจากคลิปในโลกโซเชียลที่มีการแชร์ต่อกัน
ก็เลยบอกว่าตำรวจควรที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
อยากจะให้ติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้ครบทุกคดีเลยได้ไหม

อยากจะให้ลงโทษแบบจริงจังไม่รอลงอาญาจะได้ไหม
เพื่อที่จะให้เกิดความเกรงกลัวต่อกฎหมาย
ไม่กล้ากระทำความผิดซ้ำอีก
ถ้าตำรวจในพื้นที่จับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ย
ถือว่าหย่อนยานในหน้าที่นะถือว่าไม่ตั้งใจทำงานนะ
ควรจะยกเครื่องกระบวนการยุติธรรมกันสักที
ปฏิรูปตำรวจทั้งโครงสร้างทั้งอำนาจหน้าที่
เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
และให้ตรวจสอบตำรวจที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
เพราะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นต่อของปัญหา
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะ